เจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของจีนในทุกวันนี้
ก็ส่งผลทำให้ราคาที่ดินนั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในนครเซี่ยงไฮ
ซึ่งก็เต็มไปด้วยอาคารสูงราฟ้าทันสมัย
แต่ยังคงมีชาวเมืองบางส่วนครับ
ที่ยืนหยัดต่อสู้กับบรรดาในทุนและรัฐบาลท้องถิ่น

ไปพัฒนาและก็ขายในราคาที่สูง
แต่ดูเหมือนว่าการต่อสู้ของพวกเขา
อาจจะต้องประสบกับชะตากรรมเหมือนเพื่อนร่วมชาติ

ตั้งอยู่กลางวงล้อมของอาคารระฟ้าทันสมัย
ทางตอนเหนือของนครเซี่ยงไฮ
ที่นี่คือย่านกวงฟูลี่ในเมืองซูโจ
ทำเลทองของการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์
ระบบรถไฟใต้ดินที่สะดวก

มีราคาถึงกว่า สี่แสนสองหมื่น บาทต่อตารางเมตร
แต่นักพัฒนาต้องเผชิญกับฝันร้าย
เมื่อผู้เช่าบางรายไม่ยินยอมที่จะย้ายออกจากพื้นที่
และยังคงต่อรองราคาขายต่อไป

ราคาที่ดินในนครเซี่ยงไฮ
เพิ่มขึ้นถึงร้อยละยี่สิบห้าในแต่ละปี
และเพิ่มขึ้นจากร้อยละยี่สิบในเดือนกุมภาพันธ์

หลังจากที่นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์

ต้องการให้ผู้อยู่อาศัยย้ายออกไป
เจียงเจิ่งเซียงวัยหกสิบสองปีรายนี้บอกว่า
เขาไม่ยินดีกับเงินชดเชยที่ได้รับตามข้อเสนอ

ราคาอพาร์ตเมนต์ต่อตารางเมตรในเมืองซินหูเพอ

แค่กว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทต่อตารางเมตรเท่านั้น
เขาคิดว่าไม่มีใครจะยอมตกลงด้วยอย่างแน่นอน
ขณะที่นายลั่วเป่าเชิงวัยหกสิบเอ็ดปี

แต่พวกพัฒนาต้องการที่จะให้ย้ายไปอยู่บ้าน
พวกเขาจัดหาให้ในย่านชานเมืองแทน
นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ปฏิเสธ
ที่จะจ่ายเงินกว่า ยี่สิบสอง ล้านบาท
ที่นายลั่วเชื่อว่าเป็นราคาบ้านของเขาในตอนนี้

สำหรับค่าอพาร์ตเมนต์สองหลังของเขา
และครอบครัวน้องชายในเขตเจียติ้ง

เพราะเขาอยู่ที่นี่มากว่า หกสิบ ปีแล้ว

ก็จะต้องนำมูลค่าอาคารสามชั้นของเขา

ซึ่งได้รับตั้งแต่เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา

คำสั่งจะมีผลบังคับใช้อย่างจริงจัง
หากประชาชนไม่ย้ายออกไปจากพื้นที่
ขณะที่นับจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดใดจากทางเจ้าหน้าที่
เช่นเดียวกับนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์
ที่ไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อกรณีนี้แต่อย่างใด
ด้านกรรมการบริหารของสถาบันวิจัยอสังหาริมทรัพย์
จากมหาวิทยาลัยการเงินและเศรษฐกิจเซี่ยงไฮบอกว่า
การแก้ปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องง่าย
เขาบอกว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องบางรายอาจจะบอกว่า
ราคาที่เสนอมาให้นั้นไม่สมเหตุสมผลและค่าตอบแทนค่อนข้างต่ำ
อย่างไรก็ตามหากพิจารณาอย่างละเอียดแล้ว
ก็จะเห็นว่าเมื่อ สามถึงสี่ ปีก่อน ราคาประเมินนั้นเป็นไปอย่างสมเหตุสมผล
ชาวเมืองคนอื่นยินดีที่จะย้ายออกไป
แต่หากพวกเขายังคิดว่าจำนวนเงินที่ได้ไม่เพียงพอ
และยังดึงดันที่จะอยู่ในพื้นที่ต่อไป
เพราะมั่นใจว่าราคาอสังหาริมทรัพย์จะสูงขึ้น
และเงินค่าชดเชยก็จะเพิ่มขึ้น
พฤติกรรมเชิงกลยุทธ์ลักษณะนี้จึงไม่เป็นธรรมกับคนที่ย้ายออกไปตั้งแต่ช่วงแรก
ทางตันดังกล่าวมักจะส่งผลทำให้เกิดภูมิทัศน์ที่แปลกประหลาดในจีน
ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังเล็กที่ตั้งอยู่ท่ามกลางทางด่วน

แต่ในท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็จะถูกบังคับให้ย้ายออกไป
ไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตาม